หลายคนอาจจะตกงานไม่ได้ทำงานไม่มีรายได้ค้าขายก็ไม่ได้
คือรายได้หายแต่รายจ่ายมันเหมือนเดิม
มันคงเดิมต้องจ่ายเหมือนเดิม
หนี้ต่างหนี้สินหนี้บัตรหนี้สินเชื่อมันก็ยังต้องจ่ายอยู่นะฮะ
ทีนี้ครับเรื่องของภาครัฐจะคลอดมาตรการที่จะฝ่าวิกฤตโควิดระยะที่สองอย่างไร
เกี่ยวกับเรื่องของสถาบันการเงินห้ามยึดทรัพย์ลูกหนี้อะไรต่างนานา
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและใกล้ตัวมากนะครับ
ติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
เชิญอาจารย์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับจริงๆแล้ววิกฤตที่เกิดขึ้นกับคนไทยและคนทั้งโลกตอนนี้เนี่ย
ตอนวิกฤตโควิดเกิดขึ้นใหม่ๆวิกฤตคือ การติดเชื้อการเฝ้าระวัง
แต่พอหลังโควิดคลี่คลายลง วิกฤตที่ตามมาคือวิกฤตเรื่องการใช้ชีวิตอยู่
เรื่องหนี้สินเรื่องเงินทองไอ้ตอนที่เกิดใหม่ๆเนี่ยเงินยังพอมีอยู่
เงินเก่ายังพอมีอยู่ในบัญชีแต่ว่าตอนหลังเงินมันหมด
ฉะนั้นสิ่งที่จะต้องเยียวยาต้องทำกันให้จงหนัก
ก็คือทำยังไงจะคลี่คลายปัญหา เมื่อวานนี้ขีดเส้นใต้ไป
วันนี้มีข่าวมาจากธนาคารแห่งประเทศไทยแล้ว เป็นหัวข่าวดีๆสองเรื่อง
หัวข่าวที่สอง ทปทธนาคารแห่งประเทศไทยห้ามยึดทรัพย์ลูกหนี้ชั้นดี
ขอขยายความแต่ละเรื่องเรื่องอุ้มลูกหนี้บัตรเครดิต
คนที่เป็นหนี้บัตรเครดิต เกือบทั้งนั้นแหละครับคนชั้นกลางเนี่ย
ใช้วิธีการจ่ายขั้นต่ำก่อน สมมุติเป็นหนี้อยู่แสนนึง
เขาให้จ่ายขั้นต่ำสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จ่ายไปหมื่นหนึ่งก่อน
เขาให้จ่ายขั้นต่ำห้าเปอร์เซ็นต์ก็จ่ายไป ห้าพัน ก่อน ที่เหลือ ดอกเบี้ยมันตั้ง สิบแปด
แต่คนจ่ายก็บอกว่าเออดีกว่าเพราะว่าจ่ายขั้นต่ำไปก่อน
ฉะนั้นวิธีการอุ้มลูกหนี้บัตรเครดิตก็คือที่ออกมาเมื่อวานเนี่ย
ดูรายละเอียดนะครับ ลูกหนี้บัตรเครดิตผ่อนชำระขั้นต่ำเหมือนเดิม
ในอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับปี หกสาม หกสี่ แปลว่า สอง ปีนี้จ่ายขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วพอปีหกห้าจ่ายขั้นต่ำปรับขึ้นไปเป็นแปดเปอร์เซ็นต์
แล้วพอปีห้าหกหก จ่ายขั้นต่ำเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์
ฉะนั้นนี่คือการจ่ายขั้นต่ำแต่มีมาตรการอย่างนี้
สมมุติว่าเราเป็นหนี้อยู่หนึ่งแสนจ่ายขั้นต่ำห้า
ก็จ่ายเดือนละห้าพันห้าพัน
ดอก เดิมเนี่ยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ ดอก สิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อปีอ้าวดีขึ้นมาเยอะ
แต่ถึงแม้ว่าจะดีขึ้นมาเยอะเนี่ยเขาก็เขาก็มีมาตรการใหม่ว่า
ให้ติดต่อกับธนาคารสถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้ซิ
ว่า ในหนี้ที่เรามีอยู่สมมุติหนึ่งแสนเนี่ย แบ่งออกเป็น สี่สิบแปด เดือน
ไม่ต้องจ่ายขั้นต่ำแล้วจ่ายทีเดียวจ่ายเป็นสี่สิบแปดเดือน
ไปลองคำนวณดูว่าจ่าย สี่สิบแปด เดือน กับจ่ายขั้นต่ำไปเรื่อย
อันไหนเป็นประโยชน์กับเรากว่าอ้าวนี่เขาเปิดช่องให้เขาเปิดช่องให้
ถัดมาเรื่องสินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อส่วนบุคคลที่ชำระเป็นงวดเนี่ย
เช่นสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ เขาก็จะมีทางเลือกคือให้ลดค่างวด สามสิบ
นี่ใครผ่อนรถแล้วฟังนะ โดยดอกเบี้ยไม่เกิน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ส่วนสินเชื่อเช่าซื้อไม่จำกัดวงเงินเป็นการเช่าซื้อยานพาหนะทุกวงเงิน
แต่ให้เลื่อนชำระค่างวดทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยไปสามเดือน
อันนี้ใครที่ผ่อนรถผ่อนลาอยู่ ไปติดต่อกับเจ้าหนี้
เขาจะมีมาตรการรายละเอียดบอกให้ ถัดมาสินเชื่อบ้าน
คนที่ผ่อนบ้านอยู่ สินเชื่อบ้านเนี่ย
ต่างจากระยะแรกคือให้เลื่อนชำระค่างวดทั้งเงินต้นและเงินดอกเบี้ยไปสามเดือน
เลื่อนชำระเงินต้นเป็นเวลาสามเดือนและพิจารณาลดดอกเบี้ยตามความเหมาะสม
อันนี้เรื่องคนที่ผ่อนบ้านไปติดต่อกับเจ้าหนี้เจ้าของบ้าน เจ้าของเงินกู้
ว่าในมาตรการที่ออกมาเนี่ยรายละเอียดเป็นยังไง รายละเอียดเป็นยังไง
เอาทีนี้มาถึง ประเด็นที่สองห้ามยึดทรัพย์ลูกหนี้ชั้นดี
ลูกหนี้ชั้นดีก็คือแต่ก่อนเนี่ยก็ผ่อนมาดีๆมาเจอเศรษฐกิจ
มันไปไม่รอดมันหาเงินได้ไม่ทันผ่อนได้ไม่ทันไม่ได้จงใจจะเบี้ยว
ไม่คิดจะเบี้ยวไม่คิดจะหนีอันนี้ถือว่าเป็นลูกหนี้ชั้นดี
อยากผ่อนแต่ผ่อนไม่ได้ อันนี้เนี่ยมาตรการที่ออกมาก็คือ
อย่าไปยึดทรัพย์ ห้ามยึดทรัพย์ลูกหนี้ประเภทนี้
อันนี้ข่าวมาจากคุณรณดลนุ่มนนท์ คุณรณดลเนี่ยเป็นรองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย
อันนี้ก็จะช่วยได้เยอะครับ คือการยึดทรัพย์เนี่ย มันเป็นความเครียดมากนะ
คนที่ไม่อยู่ในภาวะที่จะบ้านจะถูกยึดเนี่ยหรือรถจะถูกยึดเนี่ย
ไม่รู้หรอกว่า มันเครียดแค่ไหนเคยมีบ้านอยู่ดีๆ ผ่อนบ้านอยู่ดีๆทุกคนก็อยู่ในบ้าน
วันหนึ่ง เขาเอาหมายมาปิดว่าจะยึดบ้านฟ้องศาลกันแล้วถึงคราวจะต้องออกจากบ้าน
แล้วจะไปอยู่ที่ไหน ก็ต้องกระเตงหอบลูกจูงหลานกันไปไปหาบ้านเช่า
เคยอยู่บ้านของตัวเองดีพออยู่กันได้ ไปหาบ้านเช่า
ถ้ามันใหญ่หน่อยราคาก็แพงก็ไปอยู่กันเล็ก ลำบากครับ
ฉะนั้นอย่าไปยึดบ้านเขาหาทางผ่อนปลนให้เขา
ว่าเขาควรจะอยู่บ้านหลังนี้แล้วมาตกลงกันใหม่
จะยืดอะไรออกไปยังไงมีมาตรการตั้งเยอะแยะครับ
เอาตั้งทงไว้ก่อนอย่าไปยึดบ้านเขา
รถก็เหมือนกัน คนเคยมีรถขับรถเก๋งขับรถกระบะขับ
รถมอเตอร์ไซค์ขับ ไปทำงาน แล้วพอถึงจุดหนึ่งสถานการณ์มันย่ำแย่
เขาไม่มีรายได้ แล้วคุณไปไล่ยึดรถเขา
เขาเคยขับรถ ไปทำงานเอาต้องมานั่งรถเมย์ต้องมานั่งรถตู้
เคยมีมอเตอร์ไซค์ ใช้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงาน
ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างถูกยึดยิ่งหนักเข้าไปอีก
ฉะนั้นมาตรการเรื่อง เรื่องการห้ามยึดสำหรับลูกค้าลูกหนี้
ที่เขาไม่ได้จงใจจะเบี้ยวแต่เขาไม่มีรายได้
รายได้เขาไม่พอยืดออกไปก่อน
อันนี้เนี่ย เป็นแนวทางที่ผมคิดว่า จะช่วยกันได้เยอะ
ไม่งั้นจะมีคนเครียด คนฆ่าตัวตายคนคิดฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้นมาอีก
ในช่วงนี้แหละ ช่วงที่วิกฤตผ่านพ้นไปแล้วเนี่ย
ฉะนั้นสิ่งที่ธนาคาร สถาบันการเงิน จะต้องทำคือ
ต้องทำอย่างที่ ธนาคารไทยธนาคารแห่งประเทศไทยเขาว่า
แล้วต้องอบรมพนักงาน ว่าในช่วงเวลาอย่างนี้เนี่ย
ให้ใช้ความเมตตาความกรุณา พูดจากับลูกหนี้เขาดีๆ
อย่าไปข่มขู่เขา ไม่ใช่ว่าถือสัญญาอยู่ในมือ
ถือสัญญาอยู่ในมือ ถือกฎหมายอยู่ในมือ
ขออภัยครับคิดจะฟ้องร้องท่าเดียวคิดจะยึดท่าเดียว
พูดจากันดีดี วันนี้เนี่ยระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้เนี่ย
ต้องต้องพูดจากันดี
ให้กำลังใจซึ่งกันและกันแนะนำกันว่าเออทางออกเป็นอย่างนี้ได้ไหมครับ
ทางออกเป็นอย่างนี้ช่วยกันนะ
ทางธนาคารทางสถาบันการเงินเข้าใจคุณนะ
เราก็ลำบากอยู่ด้วยกันฉะนั้นเนี่ย
มาตรการที่ผ่อนปลนมาให้ ก็ช่วยช่วยดำเนินการตามนี้
หนี้ต้องมีเมตตาลูกหนี้เมื่อเขาผ่อนปลนให้แล้ว
ก็ต้องรักษาสัญญา เขาผ่อนปลนให้แล้วว่าแต่ก่อนมันโหดขนาดนี้
นี่เขาจะผ่อนปลนให้อย่างนี้นะหนึ่งอย่างนี้สองอย่างนี้สามอย่างนี้
เราก็ต้องรักษาสัญญา ถึงเวลาก็ต้องปฏิบัติตามสัญญาที่เขาผ่อนปรนให้

ฉะนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยที่ออกมามาตรการมาเมื่อวานเนี่ย
ผมคิดว่า ตัวมาตรการเนี่ยดีแล้ว เหลือแต่แนวทางปฏิบัติของธนาคาร
คนที่เป็นเจ้านาย ต้องบอกลูกน้องไอ้พวกที่ โทรไปทวงหนี้เนี่ย
พูดกันดีดีหน่อยทำความเข้าใจกันหน่อย
เชิญมาหามาพบกัน แล้วก็มาหาทางแก้ปัญหาเรื่องกัน
ทุกอย่างแก้ได้ครับ ทุกอย่างแก้ได้
ให้คิดว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นขณะนี้
เราไม่ได้เป็นแต่เราคนเดียว เราไม่ได้เป็นครอบครัวเราคนเดียว
เพื่อนเราญาติพี่น้องเราคนร่วมประเทศเรา
ไม่รู้ตั้งเท่าไหร่เขาตกอยู่ในสภาพเดียวกับเรา
หมอที่เป็นหมอสุขภาพจิตเนี่ยเขาบอกถ้าเราคิดได้อย่างนี้
ว่าเออคนที่ตกทุกข์ได้ยากลำบากลำบลตอนนี้
ไม่ได้มีเราคนเดียวนะ ไม่ได้มีเฉพาะครอบครัวเรานะ
เลี้ยวซ้ายแลขวาเจออย่างนี้ก็ตั้งเยอะแยะ
เราจะได้สบายใจขึ้นให้คิดว่า ไม่มีปัญหาใดที่ไม่มีทางออก
อย่าคิดสั้นต้องไม่เครียดราชการเขากำลังช่วยกันอยู่
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลิกขจายด้วยในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามอาจารย์ได้ทุกวันเลยในข่าวเที่ยงไทยรัฐของเรานะฮะ
ก็หลากหลายประเด็นแล้วทั้งใกล้ตัวแล้วก็เรื่องที่มันสะท้อนการช่วยเหลือของสังคมด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ